ท่านเสียชีวิตหมดลมหายใจลงแล้ว
แต่กลับฟื้นคืนมาเล่าให้ลูกหลานฟัง
ถึงสิ่งที่ได้พบเจอหลังความตายนั้น

ถ้าเกิดเป็นตาเพชรในตาเขาอะดวงตาเขาเหมือนดวงตาเรา

ลูกตาจะต้องเป็นมรกฏทัพทิม

แมวพวกนี้สินสูงกว่าพวกคุณ
คุณจะต้องไปปฏิบัติคุณจะต้องไปบวช

ฮะ แมว อะเหรอ บอก นิมิตนิมิตมาเลยทุกคืนต้องสวดมนต์ก่อนนอนนะ
ต้องปฏิบัติธรรมนะไปบวชไปบวชไปบวช
แมวตาเพชรเนี่ยถ้าเกิดว่าตายไปแล้ว
เนี่ยในตาเนี่ยควักออกมาเนี่ยมันจะแข็งเป็นเพชร
แล้วเขาจะเอาไปเล่นพวกศัยศาสตร์
เป็นแบบเป็นเครื่องรางกันเนี่ยเพชรตาแมวเขาเรียกเพชรตาแมว
มีจริงเหรอเขาทำกันจริงเหรอ มีจริง อ่า